แล้วก็ผลผลิตนั้นออกมาอันดับต้นของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
แล้วก็เพื่อให้นโยบายของรัฐที่ตั้งเป้าว่า
จะทำให้ไทยนั้นเป็นมหานครแห่งผลไม้ในปี สองพันห้าร้อย

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจ
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้ชิมผลสตรอเบอรี่สด
เช่นเดียวกับฟาร์มอื่นในระแวกเดียวกัน
ที่นอกจากจะให้เที่ยวชิมแชะแบบฟินๆแล้ว
ผลผลิตบางส่วนที่ได้จะถูกไปส่งขายในสหกรณ์ตำบล
และหากว่าผลผลิตมากกว่าความต้องการ
จะถูกส่งไปยังจังหวัดซึ่งเป็นตลาดกลางค่ะ

เป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้และดอกไม้

ที่นี่มีระบบการประมูลที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก
โดยจะมีผู้ประกอบการหลักในตลาดกลางแห่งนี้
คือผู้ประกอบการค้าส่งพ่อค้าคนกลาง

พฤติกรรมของทางญี่ปุ่นก็คือว่า
จะมีระบบสหกรณ์ที่จะเป็นคนควบคุมคุณภาพ
แล้วก็จัดส่งสินค้ามาที่ตลาดกลางแห่งนี้
ซึ่งถูกควบคุมโดยกฎหมายนะครับของโตเกียวนะครับ
ตลาดแห่งนี้ก็จะมีผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่สี่เจ้า

แล้วก็จะมีผู้จัดจำหน่ายย่อยอีก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เจ้า
ที่จะกระจายสินค้าต่อไปยังในโตเกียว
แล้วก็ภูมิภาคแถบนี้ทั้งหมดนะครับ
ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็น เชิงนโยบายครับ
ที่ทำให้เห็นว่าการบริหารจัดการนี้เนี่ย
มีประสิทธิภาพอย่างไรครับ
การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.
นำระบบตลาดประมูลมาประยุกต์ใช้

โดยเชื่อว่าจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น
และบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ

มันก็จะทำให้การควบคุมคุณภาพเนี่ย

แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องราคาเนี่ยก็จะได้ราคาที่เป็นธรรม
แล้วก็ผู้ประกอบการก็ผู้เกษตรกรก็ได้ราคาที่สูงขึ้นด้วย
ในการศึกษาเพื่อนำมาใช้จะมี สี่ ขั้นตอนสำคัญ
คือการตรวจสอบสินค้าก่อนประมูล

รูปแบบตลาดกลางโอตามีการปรับแก้กฎหมาย

จะต้องพิจารณาก่อนว่าต้องปรับแก้กฎหมาย

เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี รายงานจากประเทศญี่ปุ่น